คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่ลูกแม่ชมกันหน่อยดีกว่า

ลูกแม่ที่แท้ทรูค่ะ
มีนิสัยมีความชอบบางอย่างและหลายอย่างเหมือนกัน
โดยเฉพาะตัวจิ๋วแบบนี้เรียกหาปูปลาร้าก็เป็นนะคะ

นี่แหละค่ะภาพความน่ารักของบ้านนี้อบอุ่นซะเหลือเกินนะคะ
ใครที่ติดตามครัวยายนิงนะ

รู้เลยว่าเมนูเด็ดเมนูประจำของคุณยายหนิงคุณแม่ของคุณชมพู่นี่นะ
ทำตลอดทำบ่อยเลยคือส้มตำปูปลาร้า
แล้วเครื่องเคียงเขานะคุณผู้ชมนะเด็ดดวงมาก
ส้มตำปูปลาร้าเขาก็คือหัวใจของทุกสิ่งต้องเถิบกันตลอด
ต่อให้แม่ชมจะพาลูกไปปิ๊กนิกวิ่งเล่นว่าวเล่นนอกบ้านในบ้าน
เมนูนี้ก็เป็นกองกำลังสำคัญคุณผู้ชมค่ะ
ตัวจิ๋วฝาแฝดยังทานเผ็ดไม่ได้หรอก
แต่บอกเลยว่ามันคือของคุ้นเคยกลิ่นมันคุ้น
พี่สายพี่พาโตมากับส้มตำปูปลาร้าของคุณแม่คุณยาย
ปฏิกิริยาก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
คุณได้ยินสโลแกนหรือเปล่า?

ส้มตำปูปลาร้าส้มตำ

ค่ะหายใจเข้าคือส้มตำปูปลาร้า
หายใจออกก็ส้มตำปูปลาร้าเหมือนกัน
พี่สายเข้ามาในโหมดเข้มแข็งบึกบึน
ส่วนพี่พายุสายกินของเรานั้น
จะชวนคุณแม่ไปดูตัวเองกินส้มตำด้วย

จ้า ชวนแม่ไปดู
ชอบตบปุนะ ชอบตบปุนะ

เป็นไงคุณผู้ชมทานได้จริงหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่ลีลาเขาเด็ด
จะชวนแม่ไปดูยุกินส้มตำปูปลาร้าแล้วมีซีดปากไหมนะโอ้โห
สงสัยเห็นคุณแม่คุณยายแล้วก็พี่ป้าน้าอาทานกันบ่อยแน่เลย

ส้มตำปะไปเลยได้ไหมอะ